คลิปนี้คนดูเยอะนะเป็นล้านล้านวิวเลยค่ะ
เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งเธอคนนี้ค่ะออกมาโพสต์
ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับเธอเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว
ตอนเธออายุสิบเจ็ดเธอถูกแฟนทำร้ายร่างกาย
จนตาเธอสูญเสียดวงตาไปเลยนะ
แต่คลิปที่เธอโพสต์เนี่ยเธอควักตาปลอมออกมาจากลูกตา
ใช่แล้วเธอก็บอกว่าไม่ใช่หนูที่ต้องอายที่จะโพสต์เรื่องนี้

ช็อตที่เธอควักลูกตาปลอมออกมาแบบนี้ค่ะ
คลิปสั้นเองนะฮะแต่คนดูเป็นล้านล้านนะคุณ
ใช่ค่ะแล้วเธอก็เขียนข้อความเอาไว้
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะคือน้องนัทนางสาว

เธอเขียนไว้เราจะมาระบายเรื่องหนึ่ง

ว่าถูกอะไรบ้างถูกทำร้ายร่างกายจากใคร
คู่กรณีเป็นใครและทำให้ตาเธอต้องสูญเสียไป
จนกระทั่งต้องใส่ตาเทียมตาปลอมแบบนี้
บอกว่าตอนแรกจริงก็อายนะตอนแรกก็อายที่จะลง
แต่ว่าคนที่อายไม่ควรเป็นเราแล้วก็แฮชแท็กขึ้นฟีดเถอะ
สุดท้ายนะคลิปนี้โอ้โหขึ้นฟีดจริง
คนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นทั้งให้กำลังใจทั้งสอบถามเธอเยอะเลยนะครับ
บอกว่าสำหรับคนที่ให้ข้อมูลหรือเชียร์ให้เธอฟ้องร้องต่อ
ขออธิบายตรงนี้เลยคือเธอตามเรื่องนี้มาสามปีจนเหนื่อย
เพราะเรื่องเกิดที่ภูเก็ตแต่ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้ว
แต่ทีนี้คนก็ไปให้กำลังใจเธอเยอะแล้วก็สอบถามมันเกิดอะไรขึ้น
จึงเป็นที่มาที่ทีมข่าวของเราก็สอบถามเธอเหมือนกัน
นักข่าวของเราได้คุยกับน้องนัทนะคะ
น้องนัทเล่าย้อนเหตุการณ์ไปถึงฝันร้ายที่สุดในชีวิตของเธอที่เกิดขึ้น
เมื่อหกปีที่แล้วตอนนั้นน้องนัทอายุสิบเจ็ดปี
แล้วอยู่ที่บ้านแฟนเก่าแฟนคนนั้นน่ะก็อายุเท่ากันล่ะค่ะ
คบหากันได้ประมาณปีหนึ่งซึ่งพอฝ่ายชายเนี่ยเหมือนกับว่าครอบครัวเขาจะไปอยู่ที่ภูเก็ต
น้องนัทก็ไปอยู่ด้วยทีนี้วันที่มีเรื่องราวเนี่ยทะเลาะกัน
คุณผู้ชมคิดดูนะคนอายุสิบเจ็ดปีทะเลาะกันกับแฟน
เรื่องหากระเป๋าไม่เจอ แล้วฝ่ายชายคือเขามีพฤติกรรมรุนแรง
แล้วจังหวะนั้นฝ่ายชายเขาโมโหชกเข้ามาที่ตาของน้องนัท
จนตอนนั้นน้องนัทสลบไปเลยนะ
น้องนัทบอกว่าเราถูกซ้อมเกือบตายอะ อายุก็เท่าเราเองนะอายุสิบเจ็ดนั่นเองนะเนี่ย

แล้วเนี่ยคือตอนที่น้องนัทตื่นมาอีกทีนึงรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาล
หมอบอกกับน้องนัทแล้วนะว่าผ่าตัดดวงตาข้างซ้ายออกไปแล้ว
เพราะว่ากระทบกระเทือนอย่างหนักโอ้โหตอนนั้นเนี่ยน้องนัทก็ช็อกเหมือนกัน
ไม่คิดว่าตัวเองได้สติรู้ตัวมาต้องมาได้ยินคำพูด
แล้วก็เจอกับสภาพตัวเองที่เป็นแบบนี้
ใช่ฮะน้องนัทเล่าโดยละเอียดเหมือนกันนะ
ตอนมีปากเสียงกันเธอก็ไม่อยากทะเลาะ

แต่ว่าฝ่ายชายตามขึ้นมาบนห้อง
ตอนแรกที่เปิดประตูมานะเธอยังคิดว่าจะมาง้อด้วยซ้ำไป
แต่พอฝ่ายชายเข้ามาฝ่ายชายเตะต่อยตบซ้อมทำร้ายร่างกายทันที
และสุดท้ายอย่างที่บอกไปต่อยเข้าที่เบ้าตาซ้าย
ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นเธอเล่าว่าไงรู้ไหม อืม

มันไหลออกมาจากดวงตาของเธอ
จากนั้นภาพตัดไปเลย

เป็นคนพาเธอส่งโรงพยาบาล

ไม่สามารถมองเห็นได้อีกแล้ว

เนื่องจากดวงตาได้รับความกระทบกระเทือน

ต้องคว้านเนื้อตาออกเพื่อเย็บตาข้างใน

แม้กระทั่งจะร้องไห้ก็ยังร้องไม่ออกเลย

ฝ่ายชายเขาก็พยายามบอกขอโทษ
รู้สึกผิดแล้วก็รับปากด้วยว่า

มันก็ต้องขึ้นสารเยาวชนแหละเพราะว่า
ฝ่ายชายก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่น้องนัทเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากนั้นน่ะ
ผู้ชายคนนั้นเขาก็ได้รับการประกันตัวมา
สารสั่งให้จ่ายค่าเยียวยานะเป็นเงิน สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
แล้วฝ่ายชายน่ะเขาก็บอกว่าขอผ่อนจ่ายได้ไหม
ขอผ่อนจ่ายเดือนละห้าพันแล้วก็ขอ

แล้วหลังจากนั้นน่ะนะคุณ
คือก็ไม่ได้จ่ายต่อเนื่องไงเงียบไปเลย

ยอดเงินที่สารสั่งให้เยียวยาเนี่ยสองแสนเจ็ดหมื่นใช่ไหม
ตอนนี้ยังขาดอีกเท่าไหร่ที่เขายังจ่ายไม่ครบ
น้องนัทบอกว่าไงรู้ไหม ขาดอยู่อีก อือฮึ
หมื่นเจ็ดพัน พี่ น้องนัทบอกว่าทางนู้นเขาบิดค่าเสียหายมาเรื่อยๆ
ก็คือแบบว่าลดทอนหรือว่าไม่จ่ายบ้างล่ะ
มาเรื่อยจนกระทั่งตอนนี้เราอายุยี่สิบสามแล้วนะคุณ
จากอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม เนี่ยนะครับเราใจสลายมาก
แม่และครอบครัวเราก็ใจสลายเหมือนกันนะครับ
สิ่งที่เนี่ยถูกทำร้ายแล้วก็แลกด้วยค่าชดเชย สองแสนเจ็ดหมื่น เนี่ย
มันไม่คุ้มกับชีวิตชีวิตที่แม่ให้มามีอวัยวะครบสามสิบ
แต่ตอนนี้มันขาดไปละหนึ่งนั่นก็คือดวงตาของเธอนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วน้องนัทก็บอกด้วยนะมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพก็คือมาทำงานนั่นแหละ
แล้วไม่มีเวลาจ้างทนายความหรอกจะต้องไปเดินเรื่องเนี่ยต้องไปที่ภูเก็ต
น้องนัทบอกว่าตอนนี้สิ่งที่น้องทำก็คือขายชมพูสำหรับหมาแมวทางออนไลน์
แต่น้องเขาก็เอาจริงมีพลังบวกในตัวอยู่เยอะมากนะคุณผู้ชม
น้องบอกว่าได้กำลังใจจากครอบครัว
แล้วที่ออกมาโพสต์คลิปอยากแชร์ประสบการณ์ให้กับคนอื่น
ได้รับรู้อยากให้ฟังเธอหน่อยอะค่ะ ทะเลาะกันหลักๆเลยคือเรื่องกระเป๋าแล้วก็มีปากมีเสียงกัน แล้วก็ถึงขั้น
จนได้รับบาดเจ็บที่ตาค่ะก็คือตอนพอพอฟื้นขึ้นมาอีกทีก็ หมอก็แจ้งว่าเสียดวงตาข้างนั้นไปแล้วไม่มีอะไรจะบอกหรอกค่ะก็คือ ทั้งเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือหนูตัดใจไปนานมากแล้วจริง
แต่ที่ที่ออกมาเล่าออกมาโพสต์อะไรอย่างนี้ก็คืออยากเป็นประสบการณ์

แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอื่นเขามากกว่าค่ะ
ส่วนตัวเขาเองก็ใช้ชีวิตไปเถอะถ้างั้นอะไรอย่างนี้
ก็คือวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะได้รับรู้เองแหละ
แล้ววันนั้นก็คงมาถึงแล้วแหละก็คือวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ก็ใช้ชีวิตให้ดีแล้วกัน

ก็คือให้ให้เราให้หนูเป็นคนสุดท้ายก็ได้

ถ้าเขาขอโทษหรือว่าอโหสิกรรมให้ ขออโหสิกรรม

แต่ก็ต้องดูดูการประพฤติตัวการทำตัวด้วยนะ
ว่าควรให้ไหมอะไรอย่างนี้
นี่ค่ะคือสิ่งที่น้องนัทให้สัมภาษณ์กับเรานะคะ

คือเขาไม่เคยถูกจำกัดอิสรภาพอะไรเลยนะ
แต่ตัวเธอเหมือนกับศูนย์เสียอิสรภาพทางการเมือง

เพราะฝ่ายชายไม่ได้ติดคุกติดตารางนะ

ใช่ค่ะทีนี้หลังจากที่ทีมข่าวคุยเนี่ยนะน้องนัทเนี่ยเอาแชทหนึ่งมาให้ดู
บอกว่าพี่พี่ดูสิเมื่อวานนี้ผู้ชายคนนี้เขาส่งข้อความนี้มาตอนบ่ายสองโมงสี่นาที
แล้วเนี่ยค่ะเขาส่งข้อความมาเขียนว่าสบายดีนะเธอเราก็ไม่รู้เหมือนกันจะทักเธอมาทำไม
แต่ขอโทษนะถึงขอโทษแล้วไม่ได้อะไรเลยก็ทำได้แค่ขอโทษเรื่องเงินก็ไม่ได้หนี
เราไม่มีให้ก็ไม่รู้เหมือนกันจะต้องทำยังไงขอโทษนะเดี๋ยวเราคุยกับแม่ก่อนว่าทำยังไง
ไม่ใช่ว่าพอเป็นเรื่องทักมาขอโทษแต่เราไม่กล้าทักเธอจริงๆอะเนี่ยคือสิ่งที่ฝ่ายชายเนี่ยทักเธอมา
ถามว่าน้องนัทน้องนัทตอบอะไรไหมน้องนัทบอกว่าพี่เอาจริงหนูไม่อยากติดต่ออะไรแล้วหนูยังโกรธอยู่นะ
ส่วนเรื่องเงินเนี่ยที่หนูบอกพี่ไปว่าเนี่ยเขายังค้างอยู่อีก แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท
พอถึงวันนี้วินาทีนี้นะเขาจะจ่ายหรือไม่จ่ายหนูไม่หวังแล้ว
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็ไปคุยกับพ่อของน้องนัท
คุณพ่อเนี่ยนะคะ บอกว่าเอาจริงนะพ่อโกรธนะ ที่ลูกมาเจอสภาพแบบนี้ครับอือฮึ ครับ
แล้วแต่ว่าวินาทีนี้พ่อต้องโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับการรักษาตัวลูกสาว
แล้วเรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินพ่อบอกว่าเอาจริงตอนนี้พ่อไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้ว
งั้นเดี๋ยวลองฟังเสียงพ่อของน้องนัทดูแล้วกันค่ะ
ผมโฟกัสอย่างเดียวเลยเรื่องของจิตใจเขา
ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องคดีหรือเรื่องเงินเรื่องทองหรืออะไรทุกอย่างเลย
ผมโฟกัสเรื่องจิตใจเขาอย่างเดียวคุยกับแม่เขาตลอด
แล้วก็คุยกับเขาตลอดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะต้องยอมรับมันให้ได้
ถ้าเรายอมรับมันให้ได้ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
แต่ใจเขาเข้มแข็งเร็วมากนะผมมองว่าเขาเขาเข้มแข็งเร็วมาก
เขาคิดในทางบวกเยอะผมมองว่ามันทุกอย่างถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว
ถ้าเกิดว่าเราไปบีบคอเขาให้ตายให้เขาจ่ายแต่เขาไม่มี มันก็เท่านั้น
แต่ถ้าเขามีความรับผิดชอบมีจิตสำนึกที่ดี
คุณทำผิดขนาดนี้จิตสำนึกคุณมีแค่ไหน
คุณอยากจะทำอะไรช่วยเหลืออะไรคุณก็ทำมา
อันนั้นผมว่ามันเป็นจิตสำนึกของคนมากกว่า
ก็แค่ฝากว่า สิ่งที่คุณทำมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง
ก็ไม่สมควรที่จะทำให้เกิดใครอีก
พ่อน้องนัทบอกว่าหลังจากวันเกิดเหตุจนถึงวันนี้
ทางฝ่ายผู้ก่อเหตุพ่อไม่เคยเจอเลยนะ
แล้วพ่อก็บอกว่าไม่อยากจะคุยกับลูกเรื่องนี้แล้ว
เพราะว่าอยากให้ลูกลืมเรื่องนี้ออกจากชีวิตไปเลยนะคะ
มีคนให้ความสนใจเรื่องนี้เยอะเลยนะครับ